ใช่นั่งกันอยู่สองคนแล้วก็มีคุณผู้ชมอยู่หน้าจอ
แล้วอยู่ดีหันมาบอกว่าไม่ต้องตามมานะ

คุณผู้ชมครับเพราะว่ามีคลิปหลอน
ผู้ปกครองคนหนึ่งใช่ผู้ปกครองหรือเปล่า

ผู้ปกครองคนหนึ่งไปรับเด็กหญิง
ซึ่งเป็นเด็กหญิงชั้นอนุบาลนะคุณนะ

แล้วก็เห็นว่าลูกเนี่ย

คุณเอางี้เดี๋ยวอ่านโพสต์ให้ฟังก่อน

เขาโพสต์ข้อความบอกว่า
เมื่อติดฝนกลับบ้านมืดค่ำ

อิ่มเอมเนี่ยหมายถึงชื่อเด็กคนนี้นะคะ

เด็กที่ไหนใส่รองเท้าสีชมพู

ผมอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ด้วย

แล้วก็น้องอิ่มเอมคนนี้

แต่น้องอิ่มเอมเขาเห็นหรือเปล่า
ฟังคลิปนี้กันนะฮะ
แม่ตีนะ แม่ตีนะบอกมาคุยกับใคร บอกน้องว่าน้องน้องฟังแม่ น้องไม่ต้องไป คุยกับน้อง
บอกน้องก่อนเร็วบอกน้องก่อนเร็ว บอกว่าน้องไม่ต้องไป บอก ว่าน้องไม่ต้องไป
น้องอยู่ที่นี่แหละ น้องอยู่ที่นี่แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เอ็มคุยกับใคร ไม่เอานะไม่เอานะไม่เล่นแล้วนะ บอกว่าไม่ต้อง

คุยกับใครลูกเดี๋ยวแม่ตีนะ
บรรยากาศคือมันมืดคุณ

แต่คุณแม่ก็ยังหยิบคลิปมาถ่ายลูกนะ
คุณแล้วเราเป็นคนที่ดูผ่านคลิปมา
แล้วเราก็กลัวว่าถ้ามองไปมองมาเราจะเห็นใครหรือเปล่านะครับ
ก็แต่ชอบตอนท้ายเนอะที่แม่ให้น้องอิ่มเอมเจรจากับเพื่อน

บอกว่าไม่ต้องมานะรถแม่เต็มแล้วกลับกันไม่ได้เลย
แล้วน้องก็ไร้เดียงสาค่ะแม่บอกให้พูดอะไรแล้วก็บอกไปอย่างนั้น

คิดดูสิว่าคนดูเขาจะรู้สึกยังไงนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ลงไปในสังคมออนไลน์แล้ว
มีการแสดงความคิดเห็นต่างนานานี่คุณผู้ชมฮะ

เด็กอาจจะมีเซนต์หรือเห็นอะไรบางอย่างนะครับ
แล้วก็มีคนบอกน้องน่าจะเห็นกุมารทอง
หรือน้องอาจจะพูดกับตัวเองตามภาษาเด็กหรือเปล่า
แล้วก็มองว่าคลิปนี้ไม่น่าจะมีการตัดต่อหรือว่าตั้งใจถ่าย
เพราะคงสั่งให้เด็กทำตามหรือว่ามีบทละครหรืออะไร

แล้วก็เด็กเขาก็แสดงออกเป็นแบบธรรมชาติ
ผู้ที่เป็นแม่เองแล้วก็น้ำเสียงเอง
ก็เป็นน้ำเสียงที่อาจจะกลัวหวั่นจริงนะครับ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เราหาคำตอบไม่ได้นะ
ก็แค่ได้บอกว่าไม่ต้องมานะอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ
พอแล้วหันมาอยู่กับดิฉันสองคนนั่นแหละ